คุณผู้ชมครับไปต่อเช่นเดียวกันนี่คืออุบัติเหตุที่มีนักเรียนเช่นเดียวกันนะคะ
เมื่อมีรถบรรทุกคันหนึ่งเขาขับมาจนกระทั่งถึงสี่แยก
ครับ อ่าฮะ แล้วเกิดเบรกแตกอะค่ะ พุ่งชนแบบสนั่นแบบนี้เลยลองดูคลิปหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่เป็นนาทีที่เกิดขึ้นกลางสี่แยกไฟแดง คือรถมันเครื่องเสียงนี่นี่ พุ่งชนแบบ นี้โอ้โห ครับเนี่ย โอ้โ ฮ อย
อยู่ก็พุ่งออกมาจากซอยนะฮะ ใช่ค่ะพี่บุ๊คแล้วคือรถบัสคันนี้ก็เป็นรถบัสที่แบบมีนักเรียนมาเต็มคันเช่นเดียวกันอะโอ้โหดูดิ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถคันหนึ่ง

ทีนี้เขาบอกว่ารถหกล้อคันนี้นะคะเกิดเบรกแตกนะคะ
ทำให้ไม่สามารถที่จะเบรกได้เมื่อกระทั่งถึงสี่แยก
จนกระทั่งชนรถบัสที่มีนักเรียนอยู่แบบนี้
จนกระทั่งหลังเกิดเหตุแล้วนักเรียนที่อยู่บนรถบัส
ต้องวิ่งหนีตายกันชุลมุนเลยนะคะ
ต้องกระโดดลงมาทางหน้าต่างเพราะอะไรคุณ
เพราะหน้ารถบัสเริ่มมีไฟลุก
เด็กก็กลัวกลัวไฟมันจะลุกไหม้ทั้งคันและกลัวระเบิดด้วย
กระโดดลงทั้งด้านหน้าด้านข้างหน้าตรงหน้าต่างประตงประตู
วิ่งหนีกันแบบนี้ตายกันอลละหม่านแบบนี้เลยนะคะ
เหตุการณ์นี้อยู่บนถนนวารินชำราบพิบูลมังสาหารนะคะ
ในพื้นที่อำเภอท่าตำบลท่าช้าง
ซึ่งก็ถือว่าเกิดขึ้นเมื่อหกโมงเย็นเมื่อวานนี้
ทีนี้หลังเกิดเหตุตำรวจสภสว่างวีระวงศ์
พร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ร่วมตรวจสอบ
รถบัสคันนี้ทะเบียน สามศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดห้า อุบลราชธานีนะคะ

ไฟไหม้แบบเป็นรอยทั้งหมดเลย เนี่ยค่ะสภาพครับ

ใช่แล้วก็ชนอัดอยู่กับรถหกล้อนะคะ
ทะเบียน แปดสาม เจ็ดสี่แปดสอง อุบลราชธานี
ซึ่งเป็นรถเครื่องเสียงของบริษัทอุบลสายันซาวนะคะ
เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บกว่าสามสิบคนเยอะมาก
ส่วนใหญ่เป็นนักเรียนเช่นเดียวกันที่โดยสารมากับรถบัสนะคะ
ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นปฐมเป็นเด็กเหมือนกันค่ะ
ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอสำโรงอะนะคะ
ซึ่งเขาเนี่ยเดินทางกลับจากทัศนศึกษาในพื้นที่อำเภอพิบูลมังสาหาร

ทราบว่าเป็นนายทองอินคำเพาะวัยห้าสิบแปดปีเสียชีวิต
ส่วนนายธนงศักดิ์บุญแท้วัย ห้าสิบห้า ปีคนขับรถหกล้อก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
รถกระบะที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่พุ่งชนแบบนี้นะคะ
เป็นรถกระบะของนายคำล่านามวงวัยสามสิบสองปีบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
แล้วตัวเขาก็กระเด็นข้ามฝั่งไปที่ขวางถนนเนี่ยนะคะ
ทำให้รถติดยาวเหยียดนานกว่าสองชั่วโมง
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องมีการเร่งเคลียร์ถนนกันต่อไป
ทีนี้เบื้องต้นคาดว่ารถหกล้อน่าจะเบรกแตก
แล้วก็พุ่งชนรถบัสกลางสี่แยกแบบนี้
อย่างไรก็ตามก็ต้องมีการสอบสวนคนขับทุกฝ่ายอีกครั้ง
ก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ครับ